นะครับคุณผู้ชมครับกลับมาข่าวเย็นไทยรัฐครับ
มีเรื่องดราม่าที่มีการสร้าง ปฏิมากรรมหอยชักตีนนะฮะนะครับ

ล่าสุดนะฮะทางนายกอบตต้องออกมาชี้แจงแล้วว่า
การใช้งบประมาณเก้าล้านหนึ่งแสนบาทมันเป็นยังไง

ย้อนหน่อยนะครับผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อหน้ากากหมาน้อย
โพสต์ภาพนี้ฮะเป็นปฏิมากรรมรูปหอยชักตีน
ตั้งอยู่หน้าหาดนพรัฐธาราตะบนอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ระบุข้อความว่ามาดูหอยบ้านเรากันไหม
และตั้งคำถามถึงความเหมาะสมในการใช้งบประมาณกว่า เก้า ล้านบาท
ผู้โพสต์ตั้งคำถามบอกว่าถ้าเอางบดังกล่าวมาใช้กับประชาชนชาวอ่าวนาง

ถ้าซื้อวัคซีนไฟเซอร์จะได้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดสนะ
ถ้าซื้อลาปิดเทสจะได้ สองหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชุดนะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามผู้ประกอบการร้านค้า
บอกว่าการก่อสร้างนี้มันจะช่วยส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว
จะดึงดูดนักท่องเที่ยวในภาวะปกติ
จะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านกับผู้ประกอบการ

งบนี้มันมาก่อนโควิดหรือเปล่าไม่ทราบนะ แต่ถ้ามาได้สร้างอย่างนี้ก็ดีสำหรับพื้นที่อะ เพราะว่าถ้าสร้างตรงนี้ก็มี
ด้านนายพันคำกิติธรกุลนะครับท่านนายกอบตอ่าวนางชี้แจงแบบนี้บอกว่า
โครงการนี้นะครับมันเป็นแผนการปรับปรุงภูมิทัศน์
พื้นที่ท่องเที่ยวนะครับที่คือมีแผนมาเป็นสิบปีแล้วล่ะ
เป็นโครงการต่อเนื่องจากปฏิมากรรมปลาใบที่หาดอ่าวนาง
ยืนยันว่าดำเนินการตามระเบียบราชการทั้งทำประชาพิจารณ์นะครับ
แล้วก็ได้รับงบประมาณมาในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า พอดี
ทำให้ถูกมองว่ามันไปใช้งบประมาณที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ส่วนการดูแลประชาชนในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
อบตไม่เคยละเลยเตรียมจัดซื้อวัคซีนแล้ว
แต่ทางจังหวัดแจ้งว่าจะมีการจัดสรรวัคซีนมาเพียงพอกว่า สองแสนโดส
สุดท้ายนะฮะ วัคซีนนั่นแหละที่ไม่มาตามนัด